คุณผู้ชมครับตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับ
หลายพื้นที่โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคตะวันออก
ต้องเจอกับความแปรปวนสภาพอากาศอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับ
แน่นอนครับหลังจากนี้เป็นต้นไปยังอยู่ในห่วงระยะเวลาที่ต้องเฝ้าระวัง
ยังคงมีอีกหลายจังหวัดครับที่มีโอกาสเกิดความแปรปรวนสภาพอากาศ
เกิดขึ้นนอกจากในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคตะวันออกแล้ว
มีจุดไหนบ้างหลังจากนี้ต้องเตรียมรับมือต่อไป
มาตรวจสอบกันนะครับแน่นอนครับห่วงเรียกเวลาที่ต้องเฝ้าระวัง
ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมครับหลายพื้นที่
ยังคงต้องระวังเรื่องของลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าฝนตกหนัก
รวมไปถึงมีโอกาสเกิดลูกเห็บด้วยนะครับ
มีพื้นที่ไหนบ้างที่ต้องเฝ้าระวังหลังจากนี้
อยากให้คุณผู้ชมได้ฟังดีนะครับเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นแน่นอนครับ
ครั้งที่แล้วทำให้มีผู้เสียชีวิตสามคนบ้านเรือนพังเสียหายหลายหลังเลยทีเดียว
พื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ไปถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยนะครับประกอบไปด้วยดังนี้ครับ
ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนอุตรดิษฐ์เพชรบูรณ์
พิสุนุโลกพิจิตรและกำแพงเพชร

น้องบัวลำพูหนองคายบึงกาลชัยภูมินครราชศรีมาบุรีลำสุริน
ภาคตะวันออกชนบุรีรวมไปถึงพัทยาแล้วก็ระยองด้วยนะครับ
ภาคกลางครับลบบุรีสละบุรีกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ส่วนภาคใต้ครับต้องระวังเช่นเดียวกัน

ชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราชภูเก็ตแล้วก็พังงา
ปัจจัยหลักอย่างที่หลายคนทราบกันดี
ก็คือช่วงนี้มีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
แผลลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยครับ
ก่อนหน้านี้เองหลายจุดหลายพื้นที่มีสภาพอากาศที่ร้อนนะครับ
การที่มวลอากาศเย็นแผ่มาแบบนี้ก็ทำให้เกิดความแปรปรวนเกิดขึ้นได้
นอกจากมวลอากาศเย็นที่แผลลงมาแล้ว
เป็นกระแสลมที่เคลื่อนที่ในระดับสูง
ดูดเอาความชื้นลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าก่อตัว
เป็นกลุ่มก้อนเมฆขนาดใหญ่หรือว่ากลุ่มก้อนเมฆฝนฟ้าขนอง

อกจากนี้เองครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ตอนนี้ก็มีกระแสลมจากทิศตะวันออก
หอบเอาไอน้ำมากันตัวกลายเป็นกลุ่มฝนตกในบริเวณดังกล่าว

สังเกตว่าถ้าหากเราคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
พรุ่งนี้เนี่ยนะครับจะพบว่าในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างมีโอกาสเจอฝนนะครับ
ดังนั้นพรุ่งนี้เช้าใครจะออกจากบ้านในบริเวณดังกล่าว
ดูฟ้าดูฝนแล้วก็พกอุปกรณ์กันฝนด้วยนะครับ
นี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ